เป็นเหตุการณ์รถสิบล้อชนท้ายรถพ่วงค่ะ
แล้วก็รถพ่วงบรรทุกสารเคมีมาเต็มคันเลยนะ
ปรากฏว่ารถสิบล้อที่ไปชนท้ายเขาเนี่ย

แล้วก็มีคนติดคาซากรถสิบล้อด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างเข้าช่วยอย่างทุลักทุเล
แต่ว่าเคราะห์ดีงานนี้บาดเจ็บไม่เยอะ

เพราะว่าสารเคมีเป็นเชื้อเพลิงไวไฟอย่างดีเลยนะ

เป็นนาทีชีวิตนะครับช่วยแชร์ให้ผมหน่อย ผู้ชายที่ติดคาซากรถก็คือคนขับรถสิบล้อนั่นแหละค่ะ
สภาพด้านหน้าคือพังยับเยินเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง

คือมีอาการขาซ้ายหักแผลเปิด
แต่ว่าเคราะห์ดีคือไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ

คันที่รถสิบล้อคันนี้ไปชนท้ายเนี่ย
เป็นรถพ่วงแล้วบรรทุกสารเคมีมาเต็มคันเลย
และถ้าเกิดว่าคุณคิดดูสภาพ

เอาล่ะคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุก็คือเกิดขึ้นบนถนน
คมอุตสาหกรรมบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ทิศทางก่อนออกถนนบางนาตราด
เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปให้การช่วยเหลือ
ก็บอกว่า ไปช่วยเหลือเนี่ยคือรถติดเป็นระยะทางยาวเลยนะคะ
ส่วนสาเหตุถามว่าเกิดจากอะไร
คาดว่ารถพ่วงบรรทุกสารเคมีเกิดการเบรกกระทันหัน
ทำให้รถบรรทุกสิบล้อที่วิ่งตามหลังมาด้วยความเร็ว
เบรกไม่ทันก็เลยชนท้ายเข้าอย่างจัง
หลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะชาวเน็ตส่วนใหญ่
ก็แน่นอนแล้วค่ะคือเข้ามาแสดงความเป็นห่วง
ผู้บาดเจ็บแต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเคราะห์ดีนะ
บาดเจ็บไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
พ่วงเนี่ยมันบรรทุกสารเคมีมาเต็มคันอันตรายมากเป็น

ถ้าเกิดว่ามันระเบิดไฟลุกท่วมขึ้นมาอาจจะลำบากนะ

แต่เอาล่ะล่าสุดตามรายงานข่าว
เจ้าหน้าที่สามารถช่วยคนขับรถสิบล้อออกมาได้
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ